พูดถึงสูตรการจัดตั้งรัฐบาลหลากหลายสูตร

หลายคนคาดเดากันไปเยอะเหลือเกิน
แล้วสรุปมันมีสูตรไหนบ้าง
แต่หลายสูตรก็มองว่าบีบให้ก้าวไกลนั่นแหละ

และแถมยังยกมือโหวตนายกให้ด้วย

อันนี้ตกลงมันจะมีสูตรที่จริงสักสูตรไหมคะ

ก่อนจะตอบเนี่ยวันนี้เป็นวันอาสาฬหบูชา

มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เกิดขึ้นในโลก
วันพรุ่งนี้ก็วันเข้าพรรษา
ที่เอามาเกริ่นบอกก็เพราะว่า

ที่ท่าน เมตตาโทรมาบอกว่า
ช่วยบอกประชาชนหน่อย
แต่ละวัดจะมีเยอะเหลือเฟือเลยครับ
ที่ประชาชนนำไปถวาย

พระท่านบอกว่าถ้าจะให้เป็นประโยชน์เนี่ย
หนึ่งขอเป็นหลอดไฟ เพราะว่า สะดวก
แล้วเดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ค่อยใช้เทียนกันแล้ว
สองถ้าได้ อะไรล่ะหลอดไฟที่ ที่ไม่ต้อง
เขาเรียกว่าหลอดไฟโซลาร์เซลล์เออหลอดไฟโซลาร์เซลล์
ไม่ต้องเปลืองไฟอันนั้นก็ยิ่งมีประโยชน์
ส่วนข่าวการเมือง ไทม์ไลน์ยังเหมือนเดิม
คือวันที่สี่สิงหานี้ วันเลือกนายก
แล้วก่อนจะถึงวันนั้นวันที่สองพรุ่งนี้
วันที่สองพรุ่งนี้แปดพรรคเขาจะหนานัดหารือกันอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อให้ได้ข้อยุติว่าสูตรรัฐบาล จะเป็นยังไง
แต่แนวทางที่น่าจะเป็นไปได้
แนวทางที่คุณชูวิทย์ว่าก็
ยังนิ่งอยู่นะครับคือ

แล้วก็ดึงภูมิใจไทยชาติไทยพัฒนา
ชาติพัฒนากล้าเข้ามาร่วมด้วย
แล้วที่คุณขวัญถามว่าคุณบุ๊คถามว่าจะเป็นไปได้เหรอ
ดึงประชาธิปัตย์สิบเก้าเสียงมา
ข่าวก็ยังนิ่งอยู่เพราะ สิบเก้า เสียงของประชาธิปัตย์
อยู่ภายใต้การดูแลของ
รักษาการหัวหน้าพรรคเฉลิมชัยศรีอ่อน
ฉะนั้นก็ยังนิ่งอยู่สูตรนี้
ถามว่าสูตรนี้ชัดเจนแค่ไหน
สูตรนี้ก้าวไกลเห็นพ้องต้องกันหรือยัง
เมื่อวานนี้ยังมีข่าวว่า
ก้าวไกล ก็โอเค เพื่อแลกกับ
ไม่มีพักของสองลุงไม่มีรวมไทยสร้างชาติ
ไม่มีพรรคพลังประชารัฐ

ก้าวไกลจะโหวตให้ถึงแม้ว่า

แต่พอมาวันนี้สัญญาณเปลี่ยนครับ

ก้าวไกลฉะเกมสกปรก

บีบให้โหวตเลือกนายก
สัญญาณนี้มาจากรองเลขาธิการพรรคก้าวไกล
ชื่อคุณนัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์
คุณนัชชาบอกว่าอย่างนี้
จะโหวตนายกกันแล้วในวันที่สี่
แล้วจะมาลักไก่ประชุมกันวันที่สาม
แล้วบีบให้วันที่สี่เป็นโหวตนายก
มันดูน่าเกลียดไปหน่อยครับ

พักอันดับหนึ่งคือพักเก้าไกล
เขาส่งไม้ต่อให้พักเพื่อไทยไป
ก็เพราะอยากเห็นรัฐบาลแปดพัก ร่วมกัน
ถ้ามีความพยายามอย่างหนึ่งอย่างใดที่จะเล่น
ไม่ว่าจะเกมสกปรกเกมบนโต๊ะหรือเกมใต้โต๊ะ
บีบให้โหวตให้แบบที่ไม่รู้ว่ารายละเอียด
เชื่อว่าประชาชนจะเข้าใจพรรคก้าวไกล
ถ้าเกิดจะต้องไม่โหวตให้พักเพื่อไทย
สรุปก็คือว่า ถ้าโหวตให้ได้ เป็นนายกแล้ว
จะให้ก้าวไกลวางใจได้ยังไงว่า
พอถึงจุดหนึ่งแล้วจะไม่ไปดึงพักสองลุงเข้ามา
นี่คือจุดล่อแหลมของการตั้งรัฐบาล
ที่พรรคเพื่อไทยต้องตัดใจพรรคก้าวไกลออกไปไม่เอามาร่วม

พรรคเพื่อไทยก็ผะอืดผะอม
ออกซ้ายออกขวาเดินหน้าถอยหลัง
มีประเด็นให้ติดกัดทั้งนั้น
ผมถึงบอกว่าทั้งหมดเนี่ย
เป็นผลจากความเลวร้ายของรัฐมนูล
ฉบับปีหกสิบที่ใช้อยู่
ที่ไปกำหนดไว้ในบทเฉพาะการ
ให้สวสองร้อยห้าสิบคนมาร่วมโหวตเลือกนายกด้วย

สวชี้เป็นชี้ตายตั้งเงื่อนไขโน่นนี่นั่น
ทำตัวเป็นผู้กำหนดเกม
เสมือนว่าเป็นเจ้าของประเทศ
ถ้าไม่ทำตามเงื่อนไขของพวกฉัน

ผมขีดเส้นใต้เรื่องนี้มาแล้วหลายรอบ
เมื่อวานซืนคุณอนันต์ปัญญารชุน
อดีตนายกรัฐมนตรี
ถือมากคนหนึ่ง ท่านไปปาฐกถาพิเศษ งานห้าสิบปีสิบสี่ตุลา
ท่านพูดตอนหนึ่งว่าอย่างนี้
ปัญหาทางการเมืองที่ไม่ปกติของประเทศไทย
หนึ่งในนั้นคือการให้สวที่มาจากการแต่งตั้ง
มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกนายกตามรัฐธรรมนูญฉบับ สี่สิบ
ซึ่งนำไปสู่ความแตกแยกด้านกายภาพ
ความแตกแยกที่ไม่สามารถตกแต่งและแก้ไขเข้าสู่สภาพปกติได้
สังคมไทยอยู่ในสภาพที่ไม่ปกติเป็นที่สุด

แล้วตอนท้ายๆ คุณอนันต์ปัญญารชุนท่านบอกว่า
ที่จริงใครจะไปรวมกับใครตั้งรัฐบาลแบบไหนยังไง

แต่ผมอยากให้สังคมไทยเพ่งเล็งไปถึงต้นปัญหา
รากเหง้าของปัญหาที่เกิดขึ้นในประเทศไทย
นี่ นี่ขนาดอดีตนายกรัฐมนตรี ที่คนไทยให้ความเคารพมากที่สุด

ท่านยังออกปากว่านี่คือรากเหง้าของปัญหาที่ในเกิดขึ้นในประเทศไทย
แต่ว่าไม่เข้าหูสวครับ
สวกลุ่มที่เป็นแกนนำ ยังเดินหน้าตั้งด่านสกัด
ยังเดินคงเดินหน้าแบบหลงอำนาจแสดงความบ้าอำนาจไม่หยุดยั้ง
ไม่รู้สึกไม่รู้สาไม่รู้รู้กระแสสังคมที่ยึดอยู่บนเส้นทางและหลักการความชอบธรรม
ผมเนี่ยเคยผ่านเหตุการณ์วิกฤตของประเทศ มาแล้วหลายครั้งในช่วงชีวิตของการทำงานข่าว
แต่ละครั้งจะพบว่า สาเหตุ ที่เป็นต้นต่อ
นำไปสู่เหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์
ก็แบบนี้แหละครับ เป็นเรื่องของการหลงผิดบ้าอำนาจ
ประเมินสถานการณ์ผิด เข้าใจว่าสิ่งที่ทำนั้นคือหน้าที่ที่ถูกต้อง
บางคนรู้สำนึกรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร
แต่ว่ามันก็ยังมีปัญหาว่า หัวใจแห่งความเป็นทาสที่ปลดปล่อยไม่หลุด
เหมือนนกอะครับ ถูกขังไว้นานๆ เจ้าของกรงบอกว่าปล่อยให้บินไปได้แล้ว
ก็ไม่ยอมบินออกจากกรง เพราะว่าในกรงยังมีน้ำมีข้าว ให้กินอยู่
แต่ว่า ก็ต้องรู้นะครับว่า ข้าวน้ำที่ได้กินอยู่นั้นเนี่ย
ไม่ใช่ข้าวน้ำที่มาจากเจ้าของกรง
เป็นภาษีจากประชาชนครับ
ฉะนั้นผมคิดว่าสิ่งที่คุณอานันท์ปัญญารชุนเตือนก็ควรจะรับฟัง
วันนี้วันอาสาฬหบูชา ขออวยพรให้ดวงตาเห็นธรรมครับ
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คคุณขวัญครับ